กรุงเทพปัตตานีฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งต้องกลับบ้านด่วนนะครับ
รถไฟก็เต็มตั๋วเครื่องบินก็แพง อ่า
บอกแฟนบอกฉันต้องกลับบ้านด่วนไปเถอะ

กรุงเทพปัตตานีครับคุณผู้ชมฮะ
ขณะกำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนกลับบ้านที่ปัตตานีครับ
ออกจากกรุงเทพมหานครเล่าบอกว่าต้องกลับบ้านกระทันหัน
ตัวรถไฟหมดตัวเครื่องบินก็แพง
ทำใจไว้แล้วนะฮะถ้าไม่มีเนี่ย
คือไม่มีตัวเนี่ยคงต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันล่ะ
ก็นึกไประหว่างทางจะเจออะไรกันบ้างนะ
ในคลิปครับทั้งคู่ออกจากกรุงเทพในช่วงค่ำ
ขี่ผ่านจังหวัดต่างก็จอดแวะพักเข้าห้องน้ำรับประทานอาหาร
คือจริงคลิปนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนครับ
คือเดือนเมษาเนี่ยสงกรานวันหยุดยาวใช่ไหมคน
ก็กลับบ้านกันรถไฟก็เต็มตัวเครื่องบินก็แพง
เธอไปตรวจสอบตัวเครื่องบินดูแล้วนะ
บาทเดินทางสองคนก็ห้าพันกว่าบาท

หลังจากคลิปนี้นะครับเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาถาม
ถามจริงหมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่
หมดค่าน้ำมันไป แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ
แล้วถามจริงใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง

ชั่วโมงถือว่าค่อนข้างจะเร็วใช้ได้นะฮะ
แล้วขี่เร็วประมาณเท่าไหร่อะ
เขาบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่เธอบอกนะว่าก่อนออกเดินทางไกลแบบนี้เนี่ย
เธอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เรียบร้อย
ตรวจเช็คสภาพเครื่องเรียบร้อยนะครับ
บอกยี่ห้อมอเตอร์ไซค์หน่อยนะครับ
บอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงบ้านเร็วขนาดนี้ยี่สิบชั่วโมง
กรุงเทพปัตตานีด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ
จากกรุงเทพถึงปัตตานีอย่างที่ผมนำเรียนครับ

โอ้โหเป็นการเดินทางที่น่าจดจำครั้งหนึ่งนะฮะ